คุณผู้ชมครับมีคนนำทั้งแมวทั้งสุนัขกว่าหนึ่งร้อยตัว
ไปปล่อยเอาไว้ที่วัดหัวเขาที่ตรัง
ตอนนี้ก็เป็นโรคเลื้อนจำนวนมากทีเดียวไม่มียารักษาครับ
นี่แหละครับคือสภาพของสุนัขและแมวที่ถูกปล่อยเอาไว้
ดูสิฮะขนไม่มีเลยนะครับ
บริเวณที่พระพุทธศัยญาติหรือว่าพระนอนองค์ใหญ่วัดหัวเขา

สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ของชุมชน

มีทั้งสุนัขจรจัดแมวต่างนำไปปล่อยทิ้งไว้กว่าหนึ่งร้อยตัวแล้วครับ
จากการตรวจสอบบางตัวป่วยเป็นโรคเรื้อน
บางตัวก็พิการบางตัวก็อ่อนแอป่วยสุขภาพไม่ดี
แล้วก็ที่สำคัญส่งกลิ่นเหม็นคลักคลุ้งไปหมดเลย
คนก็ไม่ค่อยกล้าไปไหว้พระกลัวจะกัดเอานะฮะ
นายศักดิ์ชายสมบูรณ์อายุห้าสิบปี
ก็อยู่ที่นี่บอกว่าอยู่ในหมู่บ้านนี้มาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้ว
เป็นคนเอาอาหารที่คนบริจาคไปให้กับสุนัขและก็แมว
แต่ก็ไม่พอครับบางตัวเป็นแผล
เพราะว่าถูกยุงกัดเรียกว่ายุงเหล็กไหล

ตัวก็ตายไปบ้างบางตัวก็เป็นโรคเลื้อนอย่างที่เห็น
ขณะเดียวกันนางสุนันมิวอายุสี่สิบปี

ก็นำอาหารไปให้สุนัขก็บอกนะครับว่า
ลูกสาวมีกลุ่มเป็นแฟนคลับนักร้องเกาหลี

เพื่อไปซื้ออาหารให้กับทั้งสุนัขทั้งแมว

อยากขอร้องแบบนี้ขอร้องคนที่เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมว

คือก่อนเลี้ยงคิดให้ดีก่อนนะคะว่าต้องรับผิดชอบชีวิตเขาทั้งชีวิต

สุดท้ายภาระตกอยู่กับพระกับวัดนะฮะ

เขาออกมาบอกเหมือนกันว่าวัดไม่ใช่ที่เลี้ยงสัตว

ด้านนายเจริญสอนนารายครับกำนันตำบลนาหมื่นศรีบอกว่า
หามรือกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น

เพราะว่าจุดนี้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์
พระพุทธรูปปางสายญาติองค์นี้

ทุกวันจะมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยต่างชาติเองเดินทางไปเที่ยว
แล้วก็เกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์
ถ้าเกิดว่าสัตว์เลี้ยงไปกัดเข้ามันก็ไม่ดี

แล้วก็มีจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับ
ดูสิฮะเป็นโรคแล้วก็ผิวหนังก็แห้งกรังกันไปนะฮะ